สถานการณ์นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าทีมไทยพลาดท่าแพ้ขึ้นมานะครับ
โอกาสตกรอบยังมีแต่ถ้าเกิดดูเงื่อนไขแล้วเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรเพราะว่า
คู่แข่งเนี่ยก็ต้องลุ้นให้ไทยเนี่ยแพ้อุสเบย์เยอะเลยนะครับ
ก็มีแยกลูกทีมลงซ้อมปรับเวลากันด้วยนะครับ
จากช่วงเย็นมาซ้อมตอนเช้าก็แบ่งเป็นสองชุด
ตัวจริงนะครับเกมชนะศรีลังกาก็ลงสระฟื้นฟูร่างกาย
ส่วนตัวสำรองแล้วก็คนที่ไม่ลงเล่นก็ฝึกซ้อมตามโปรแกรมปกติ

ก็เงื่อนไขของทีมไทยคือต้องชนะสถานเดียว
บอกว่าการเจอทางอุสเบกิสถาน
ต้องยอมรับว่าคู่แข่งเป็นทีมที่มีคุณภาพ
แต่เมื่อไทยมาเล่นในบ้านของอุสเบย์ก็อยากจะมีแต้มกลับไป
และอยากจะวัดมาตรฐานกับอุสเบย์ว่าไทยดีพอไหมที่จะสู้ได้
หรือว่าอาจจะมองถึงการชนะก็มีความเป็นไปได้หมดเหมือนกัน
ส่วนเงื่อนไขในการเข้ารอบหรือว่าตกรอบของทีมชาติไทยนะครับ
ในรายการนี้ ก็แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปครับว่า
สถานการณ์เนี่ยคือทีมไทยนะครับประตูได้เสียบวกห้าอุสเบย์บวกอยู่เจ็ด
ฉะนั้นนะครับทีมไทยไม่มีทางเลือกครับอยากเป็นแชมป์กลุ่มต้องชนะสถานเดียว
ถ้าเกิดเสมอก็จะเข้ารอบในฐานะอันดับสองที่ดีสุด ห้า จาก หก ทีม
ซึ่งมีโอกาสจะเป็นอันดับสองให้ดีสุดอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
จากสถานการณ์ตอนนี้ที่มีหกแต้มแล้วประตูเสียบวกเยอะมาก
แต่ถ้าเกิดว่าทีมช้างศึกแพ้อุสเบกิสถานนะครับ
แล้วก็ จบที่หกคะแนนก็ต้องมาลุ้นนะครับมาลุ้นกับทีมอื่นในสายอื่น
ซึ่งตอนนี้นะครับสถานการณ์คือมีคีกิสถานครับของกลุ่ม เอฟ ที่มีหกแต้ม
เกมสุดท้ายนะครับก็ลุ้นนะครับให้ทางคีกิสเนี่ยเสมอกับทาจิ
หากชนะนะครับต้องชนะด้วยสกอร์นะครับห่างกว่าหนึ่งลูกแล้วก็ลุ้นให้ไทยแพ้อุซเบกิด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสี่ขึ้นไป
แล้วก็ลุ้นให้ไทยแพ้ด้วยสกอร์สูงถึงศูนย์ประตูต่อห้าขึ้นไปนะครับ
ซึ่งแน่นอนสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยสองกลุ่มนี้ขอเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้เนี่ยทีมไทยก็จะเข้ารอบซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันเปิดกว้างกับทีมไทยอยู่แล้วนะครับ
ส่วนโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับเน้นย้ำกันหน่อย
วันพรุ่งนี้นะครับอังคารที่สิบสี่มิถุนายนเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
เจอทางอุสเบกิสถานนะครับจะเริ่มเข้าสัญญาณทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
ส่วนคอนซาโดเลซัปโปโรทีมดังในศึกเจลีกที่คนไทยเราคุ้นเคยนะครับ
ก็ดึงทางสุประโชคสารชาติมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ
เอาไปจากบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับด้วยการยืมตัวก่อนเบื้องต้น
สัญญาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
พร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดครับเจ้าเช็คก็บอกว่าดีใจมากที่ย้ายไป
ร่วมทีมซัปโปโรเพราะเป็นการออกไปเล่นต่างประเทศเป็นครั้งแรกตั้งตารอคอยมานาน
ยอมรับนะครับว่ารู้สึกประมาทเล็กน้อยแต่ก็คิดว่าจะปรับตัวเข้ากับเมือง
แล้วก็สโมสรได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
เพื่อนำผลการแข่งขันที่ดีออกมาสู่สโมสรและตัวเขาเองให้ได้นะครับ